มีข่าวสารมากมายนะครับที่อาจจะไม่ได้ผ่านการคัดกรองได้ส่งถึงมือประชาชนอย่างรวดเร็วนะครับในข่าวสารเหล่านั้นบางส่วนก็ไม่เป็นความจริงจนทำให้เกิดความตระหนกแตกตื่นเริ่มมีการกักตุนหน้ากากอนามัยและสิ่ง
ค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งไม่มีความจำเป็นนะครับในสถานการณ์เช่นนี้ ขอให้มีความเชื่อมั่นในรัฐบาล เราจะจัดการให้มั่นใจได้ว่าจะมีหน้ากากอนามัย เครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้อย่างเพียงพอ
ฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ ผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับ ประเทศไทยต้องชนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้คุณผู้ชมต้องตามข่าวตลอดทั้งวันเท่าเท่าที่พอจะทำได้นะคะเพราะว่าการแถลงข่าวของรัฐบาลเนี่ยมีอยู่หลายครั้งในหนึ่งวันนะคะก็แล้วแต่แต่ละหน่วยงานไปแล้วก็มีการแถลงรวมของศูนย์โควิดรัฐบาลด้วยนะคะล่าสุดนี้ในส่วนของวันนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อก็แถลงเป็นรายวันค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าคือจะบอกคุณผู้ชมว่าคือจำนวนผู้ติดเชื้อคืออาจจะไม่ต้องตกใจ
หรือว่าแตกตื่นแล้วนะคะเพราะว่ายังไงเราจะเดินหน้าไปสู่จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะคะ

หลังจากที่ประชุมคอรมอลเมื่อวานนี้มีแถลงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็บอกว่าบางมาตรการต้องผ่านการประชุมคอรมอ
พอคณะรัฐมนตรีประชุมกันวันนี้ก็เลยมีการแถลงนะคะ

ยกตัวอย่างเช่นข่าวบอกว่าปิดกรุงเทพ
แก้ไขนะคะไม่ได้มีข่าวปิดกรุงเทพนะคะ
แต่ว่ารักษณะของเนื้อหาที่มีการแถลงทั้งรอบก่อนหน้านี้
และรอบที่ยังแถลงอยู่ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนนะคะที่มาร่วมแถลงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกนะคะรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะ
หรือว่ากระทั่งคุณหมอเองแล้วก็โฆษกรัฐบาลเนี่ยนะคะ

ยังไม่ได้มีการปิดที่แบบสั่งปิดเป็นจังหวัดเป็นเมืองไม่ใช่
แต่ว่าต้องมีการปิดสถานที่บางแห่งที่
ลักษณะก็คือการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้มีระยะเวลานะคะ
ที่จะทำความสะอาดพื้นที่เหล่านั้น
เพื่อให้ปลอดเชื้อนะคะหรือให้มีเชื้อน้อยที่สุด

ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อวานนี้มีอยู่หนึ่งจังหวัด
ที่ประกาศความเข้าใจในข่าวคือปิดจังหวัดไปก่อนเลยคือบุรีรำ
แล้วก็ถัดมาค่ะเราก็ได้ข่าวของอุทัยธานี
ทีนี้คำอธิบายนะคะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ของบุรีรำเนี่ยนะคะเราพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าแล้ว

แล้วก็เราพยายามติดต่อแม้กระทั่งคุณเนวินชิดชอบนะคะ
เราก็ไม่ได้สายแต่ว่าเราจะคุยกับจังหวัดล่าสุดค่ะ
ที่มีข่าวว่าปิดจังหวัดแล้วเรียบร้อย
เราคุยกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ดรอลงกฎวรกีค่ะท่านรองอลงกฎสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะเรียนอ่าน
เนื้อหาเนื้อหาของอุทัยธานีแบบนี้เรียกว่าปิดจังหวัดได้ไหมคะ
ขอนำเรียนว่าเราใช้มาตรการคุมเข้มนะครับ
มาตรการคุมเข้มเป็นหลักนิยามว่าคุมเข้มคือ
ถ้าตีจังหวัดอุทัยธานีเป็นรั้วนะครับ
ผมคิดว่าเป็นรั้วนะฮะเป็นรั้วบ้าน

ยอดประชากรเรามีประมาณ สามแสนแปดหมื่น คนเนี่ยนะครับ

ตอนนี้ที่เราทำก็คือใครจะเข้ามาอุทัยธานี
เพราะฉะนั้นมาตรการของเราก็คือคล้ายคลึงกันคือเราคุมเข้มคุมเข้ม
ทุกเส้นทางที่มีเจ็ดเส้นทางที่เข้าจังหวัด
ประกอบได้มาจากจังหวัดจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดชัยนาทและก็จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องต้องมีการผ่านจุดตรวจแล้วก็มีการตรวจตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องการใช้หน้ากากอนามัยให้คำแนะนำเรื่องของการ ล้างมือ
โดยโดยใช้เจลหรือสบู่ครับตรงนี้
ซึ่งเพราะว่านี่เป็นนโยบายที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยและก็ท่านประหลัดกระทรวงมหาดไทย
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับสั่งการก็คือเราปฏิบัติตาม
พระบัตรควบคุมโรคติดต่อปีสองห้าห้าแปดซึ่งกำหนดก็ได้จังหวัดเป็นประธานเนี่ย
สามารถจะสั่งการแก้ไขปัญหาโรคติดต่อในจังหวัดเครณีได้
ตอนนี้เนี่ยเราคุมเส้นทางเข้าจังหวัดชายนีทั้งหมด
และออกจากที่ไปจังหวัดอื่นทั้งหมดแปดเส้นทางเนี่ยนะครับ
ตั้งจุดตรวจแล้วก็คุมเข้มเรื่องของการเดินทางเข้าออกว่า
ท่านมีอุณหภูมิสูงหรือเปล่า
มีเรื่องของใช้หน้ากากอนามัยไหม
แล้วก็มีการแล้วก็มีการให้คำแนะนำเรื่องการล้างมือโดยใช้เจลแล้วก็สบู่ครับ
ทีนี้ค่ะท่านค่ะเรียนยืนยันอีกนิดนึง
ตกลงทางเข้าออกของอุทัยธานีเนี่ยมีเจ็ดหรือแปดนะคะท่าน

เส้นทางซึ่งแปดเส้นทางเนี่ยจังหวัดติดต่อกันมีสามจังหวัดถูกไหมคะ

ก็คือสุพรรณบุรีชัยนาธนครสวรรค์ใช่ไหมคะ

โดยภายในอุทัยธานีเองตามสถานพยาบาลของจังหวัด
มีการรายงานผู้ที่เข้ามาจากพื้นที่อื่น
นะที่โดยโดยการประสานงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะฮะ
ก็มีเข้ามาทั้งหมดประมาณสองลาย
ตอนนี้ผลการตรวจที่ผ่านมาทั้งหมดนะฮะประมาณช่วงสาม สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีหนึ่งลายแล้วก็เพิ่งเมื่อเมื่อประมาณสองสามวันนี้นะฮะอีกหนึ่งลาย
ผลการตรวจเพราะว่าไม่มีการไม่มีการติดเชื้อโควิดแม้แต่รายเดียว
ครับแต่ที่แน่คือตอนนี้เราก็ประชุมชาวบ้านประชุมประชาชนทั้งแปดสิบ
ทั้งเจ็ดสิบตำบลนะฮะในในแปดอำเภอเนี่ย
ให้มีการแจ้งเพื่อการเฝ้าระวังเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ
แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ครับ
ถูกต้องซึ่งเราต้องให้เราต้องให้ความมั่นใจกับคนจังหวัดอุทัยธานี
ว่าจะถ้าเกิดหลักการง่ายครับ

ตอนนี้เราป้องกันไม่ให้โจรเข้าบ้าน
ก็คือการประตูทุกประตูที่เข้าเข้าออก
เราเรามีการตรวจคนเข้าออก
แล้วก็ถ้าเกิดโจรเข้ามาในบ้าน
ตอนนี้ประชาชนทั้งสามแสนเป็นคนรับทราบข่าวสาร

ไม่ให้มีการแพร่ระบาดไข้หวัดโควิดได้ครับ
การถ้าเกิดโจรจะเข้ามาได้จริง

เตรียมพร้อมทั้ง สามแสนแปดหมื่น คนเรียบร้อยครับ
ท่านท่านรองผู้ว่าคะที่ฉันอ่านจากข่าวเนี่ย
นะคะคือมีแปดเส้นทางจากสามจังหวัดที่ติดกันก็จริง
แต่ว่าเวลาตั้งจุดหรือว่าจะเรียกว่าตั้งด่านตรวจก็แล้ว

มีทั้งหมดทั้งหมดแปดจุดเลยครับ
ประมาณสองชั่วโมงคือประมาณ

จะใช้เกณฑ์นี้อยู่หรือจะทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย

คือที่บอกว่าตั้งด่านที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นวัดอุณหภูมินะคะ
แนะนำการใช้หน้ากากหรือแนะนำการใช้เจลใช้สบู่เนี่ย
คือมันมีเวลาในการตั้งด่านเหรอคะ
ใช่ครับก็คือประมาณสี่โมงเย็นถึงสิบแปดนาฬิกา
สิบแปดนาฬิกา เหตุผล เพราะว่า เป็นช่วงที่คนเดินทางเข้าออก ไปกลับแต่ละจังหวัด ไงครับ สี่ ถึงหกโมง เย็นค่ะ ค่ะท่านอ๋ อ
เราดูจากเวลาการเดินทางกลับครับ
หมายถึงว่าไปทำงานจังหวัดข้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับจังหวัดข้างมามาอุทัย
คนอุทัยกลับไปกลับไปพักผ่อนที่จังหวัดข้างๆครับ
ไปมาทำงานเอ๊ะแล้วเราเราไม่ได้กลัวว่า
ตอนที่ไม่ได้ตั้งด่านตรวจจะมีการเข้าออกจาก

นั่นคือสิ่งที่เราเราพยายามจะทำให้
เป็นค่อยไปเพราะว่าถ้าถ้าเราทำตลอดเวลา
มันจะเกิดความตื่นตนกมากเกินไป

เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตนกครับ รองรองผู้ว่าคะ
คุยกันกี่วันก่อนตัดสินใจใช้อำนาจในการในการทำอย่างนี้คะ

คือคุยกันกี่วันก่อนที่จะได้มาตรการนี้แล้วก็ตัดสินใจแบบนี้คะ
เราคุยกันประมาณสองสัปดาห์ แล้วจนจนเริ่มพบรายที่สองที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ค่ะ
กลุ่มเสี่ยงนะฮะเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยเป็นกลุ่มที่ที่มาจากสนามมวยเหมือนกันครับท่าน
สนามมวยด้วยนะฮะที่ไปไปดูมวยครับเป็นกลุ่มหนึ่งคนที่มา
เราก็เลยมีการตรวจแล้วก็เลยเริ่มเฝ้าระวังตรงนี้ฮะเข้มเข้มขึ้นเรื่อย

ซึ่งเราใช้หน้ากากอนามัยที่ที่ใช้
เองแล้วก็เอามาเอามาเอามาซักแล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้ครับ
ท่านรองผู้ว่าคะตอนตอนที่ประชุมกัน
เนี่ยนะคะเรียนถามแบบนี้ค่ะดิฉันไม่แน่ใจ
เพราะว่ามีคนถามมากโดยเฉพาะ ส่วนของกรุงเทพนะคะว่า

ทีนี้คนก็พยายามจะว่าต้องปิดเมืองไหมปิดจังหวัดปิดประเทศไหม
คือเอาวิธีคิดของคนที่ตัดสินใจปิดก่อนนะคะเรียนใช้คำสั้นขออนุญาตย้ำ
ก็คือว่าตอนที่ตัดสินใจกันเนี่ยคือตอนนั้นสิ่งที่ห่วงที่สุด
สำหรับการตัดสินใจทำลักษณะนี้คือห่วงเรื่องอะไรคะ?

คือไม่ได้ห่วงว่าคนในจะแบบตกใจหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือไงคะ
ใดไม่ตกใจว่าตอนนี้เราเริ่มให้ข่าวมาประมาณ
เราเริ่มมีการอบรมแล้วก็มีการให้ความรู้เรื่องนี้ว่า
ไข้หวัดโควิดนะครับเป็นสมมุตินะครับเป็นร้อยคน
ไม่ได้เสียชีวิตทั้งร้อยคนนี่คืออันที่หนึ่ง
เรามีการให้ความรู้ว่าสมมุติพบคนเป็นเชื้อเป็นไข้หวัดโควิด
ด้วยการไอจามไม่ได้การพูดคุยนะฮะที่สำคัญก็คือผ่านโดยใช้สารคัดหลั่งก็คือมันจะติดโดยการไอ
แล้วก็การเอามือเอามือไปจับสิ่งที่เกิดขึ้น คืออาจการประปา

เพราะฉะนั้นตอนนี้เราให้ข้อมูลชาวบ้านหมดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นกับประชาชนในจังหวัดอุทัยธานีสามแสนแปดหมื่น
คนเนี่ยไม่ได้มีความตื่นตนกเหมือนกับ

เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการมันจะง่ายกว่า
พื้นที่อื่นที่มันมีอาจจะมีประชากรมาก
ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการดูแลมันจะง่ายกว่า
เรียนถามอย่างนี้นะคะว่า

มันมีข้อติดขัดในเรื่องของข้อกฎหมายไหมคะ

ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะตัดสินใจของของจังหวัดตัวเอง
เราดูตามที่สำคัญคือ
มันมีพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี
สองห้าห้าแปด ชื่อนี้ชัดเจนว่า
รัฐบาลประกาศว่าไข้หวัดโควิด
ว่ามีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วยถูกไหมฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเข้าตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อซึ่ง
เป็นอำนาจท่านผู้ว่าราชการที่สามารถดำเนินการได้เลย
ครับดำเนินการได้ตั้งแต่การปิดจังหวัด
แต่เป็นเมืองที่ มันไม่ได้เป็นเมืองที่มีปัญหาเยอะอย่าง
เพราะนั่นคือตอนนี้เป็นเป็นเมืองที่มันปลอดสะอาดอากาศสบายอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คนอุทัยธานีจะกังวลก็คือเรื่องไข้หวัดโควิด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเริ่มทำก็คือเริ่มจากมาตรการ เบาไปหาหนัก อืม
ตอนนี้เราเริ่มที่เบาก่อนคำสั่งคุมเข้ม
นี่คือเราใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณหนึ่งเดือนและจะมีการทบทวนอีกหนึ่งเดือน
เพราะว่ามีการคำนวณว่าไข้หวัดโควิดมันจะใช้เวลาของมันในการทั้งหมด
ประมาณสิบสี่วันถึงยี่สิบเอ็ดวันเพราะฉะนั้นเราตีที่ฐานหนึ่งเดือน
ของคำ สั่งนี้จะมีการทบทวนใหม่อีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ครับ ค่ะ
รองผู้ว่าคะในในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่
คือจริงมันเป็นอำนาจของตัวผู้ว่าราชการจังหวัดในการสั่งได้เลยถูกไหมคะ
ตามกฎหมายก็คือพรบ ประธานประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อครับ
ทีนี้เรียนถามแบบนี้ค่ะแต่ว่าทีนี้พอมันมีลักษณะของการระบาดที่
เมื่อมีการตั้งศูนย์โดยเฉพาะสังกัดธรรมเนียบรัฐบาลแล้วเนี่ยนะคะ
สำนักนายกแล้วเนี่ยคำถามคือว่าเวลาจะใช้อำนาจ
ผู้ว่าณสถานการณ์แบบนี้แม้ว่ากฎหมายจะรองรับ
ต้องต้องติดต่อไปที่ คอลโลมอหรืออย่างน้อยต้องติดต่อไปที่
รัฐมนตรีสาธารณสุขหรือยังไงด้วยไหมคะ
อันนี้เป็นอันนี้การเมื่อมีเมื่อมีการแพร่ระบาดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ การการ ตามพรบควบคุมโรคติดต่อสา
มารถตั้งคณะกรรมการและผู้ว่าสามารถสั่งการได้ครับ ประกอบกับตอนนี้การสั่งการของกระทรวงมหาดไทยโดยท่านแม้แต่ท่านรัฐบาลเองนะฮะโดยท่านปลัดกระทรวงท่าน
ท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็คือให้ผู้ว่าบริหารจัดการ
ให้ปัญหาโควิดให้หมดไปได้ครับ
จริงนี่เป็นนโยบายจากพลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีมหาดไทย
อยู่แล้วไหมคะว่าเอาเลยตัดสินใจได้เลย

คือนโยบายชัดเจนนี้คงตอบไม่ได้นะฮะปัญหามีว่าคือสั่งการให้ควบคุมและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดพอเข้มว่าเข้มงวดปั๊บเราก็มาดูข้อกฎหมายที่สามารถให้อำนาจได้คือ
พรบพระราชบัญญัติโรคติดต่อปีสองห้าห้าแปดเนี่ยนะครับมันให้อำนาจของทางจังหวัดไว้ได้ครับภาย ใต้การภายใต้คำแนะนำของของเจ้าพนักงานสาธารณสุขคือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดครับ ค่ะ
คือคือที่ที่ฉันถามแบบนี้คืออย่างนี้ค่ะคือถ้าเราจะเอาจังหวัดที่เริ่มมีข่าวนะคะ
นะคะถ้าถ้ามองอย่างคนตามการเมือง
ถูกมองได้ว่าเป็นไปได้ไหมจังหวัดที่ตัดสินใจก่อนจังหวัดอื่นเลยเนี่ย
เป็นเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ฐานเสียงของพักการเมืองเดียวกัน
อธิบายอ่าเชิญค่ะ
ผมขอเรียนตามตรงว่าจังหวัด อุทัยธานีไม่ได้ไม่ได้เอาระบบการเมืองมาเป็นตัวเกณฑ์เชิญค่ะ
แต่เราเอาเอาความสุขของประชาชนปัญหาความทุกข์ประชาชนเป็นหลักครับ ค่ะเข้าใจ
ขอนำเรียนว่าเพราะว่าตอนนี้เราเราข้อมูลที่เรารับการรายงานคือรับการรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่อะไรที่ไม่ชัวร์เนี่ยเราไม่เอา
เข้าใจค่ะที่จำเป็นต้อง ตรงเลยฮะไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ไม่ได้ค่ะกำลังจะบอกท่านว่าที่จำเป็นต้องถาม
เพราะว่ามันก็มีบางมุมมองที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะ

ท่านรองค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการอธิบายให้ฟัง
แล้วก็ยังไงขอให้อุทัยธานี

ปลอดฝุ่นแล้วก็ยังปลอดโรคโควิดอยู่นะครับ

แค่ผ่านจุดตรวจหน่อยเดียวเท่านั้นเนอะท่านค่ะ

เพื่อก็แน่นอนตอบสนองกับสถานการณ์นะคะ
ก็จะเปลี่ยนเป็นรายการโฟนตรงบ้าง

สายต่อไปที่จะโฟนตรงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราให้ข้อมูลกันรายวันนะคะ

เพราะว่าสถานการณ์ก็ย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะคะ

คุณหมอเป็นนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคนะคะ

เพราะว่าเราเริ่มเจอปัญหาของคนที่ทำงานด่านหน้า

เฉพาะคนที่กังวลใจ

ของทางกรมควบคุมโรคนะคะที่มีออกมาทาง
เกณฑ์นั้นจะยังใช้ได้ถูกไหมคะ
คุณหมอคือคุณต้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยง

คือมีอาการแล้วไปตรวจเลยหน้างานไม่น่าจะรับไหว
ฉันยังเข้าใจเรื่องนี้ถูกต้องอยู่ใช่ไหมคะ
ครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ยังคง เป็นกลุ่มนั้นอยู่นะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็คงจะต้องดูแล กลุ่มคน
ซึ่งอาจจะเช่นตัวอย่างนะครับที่ไม่ได้ไปต่างประเทศเนี่ย
แล้วก็อาจจะสัมผัสกับผู้ป่วยในประเทศ
หรือว่าอาจจะเป็นคนที่สงสัยว่าติดเชื้อในประเทศอีกทอดหนึ่งนะครับ
ต่อไปนี้ก็จะคงจะต้องมีมาตรการในการรองรับผู้ที่มีเหตุ
สงสัยได้ว่าจะติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ทีนี้ค่ะคือถ้าสมมุติเราเอาตามเกณฑ์ของกรมควบคุมโรค
ที่เป็นสองลักษณะบวกกันแล้วค่อยไปเข้าข่ายว่าจะได้รับการตรวจ
คือไปประเทศที่มีการระบาดกลับมาจากประเทศที่มีการระบาด
สัมผัสกับผู้ที่มาจากพื้นที่ที่มีการระบาด
หรือแม้กระทั่งสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยสงสัยหรือผู้ป่วยยืนยันโควิด

แล้วก็บวกกับอาการที่มีต่างที่ทางกรมได้ระบุเอาไว้เนี่ย
คืออาจจะมีการตั้งคำถามได้ว่าบางทีเราไม่รู้เลย
แม้กระทั่งเจ้าตัวก็ไม่รู้เลยว่าได้ไปสัมผัสกับคนที่ป่วยไหม
สัมผัสกับคนที่สงสัยป่วยไหมอย่างนี้ค่ะ
คือก็ยังใช้เกณฑ์เดิมอยู่ไม่ช้าเกินไปถ้าสมมุติ
ไม่ช้าเกินไปถ้าสมมุติจะไปตรวจเมื่อมีอาการใช่ไหมคะ
คือคืออย่างนี้นะครับต้องเข้าใจว่าขณะนี้เรามีข้อมูลชัดเจนอยู่แล้วว่า
กลุ่มคนที่เสี่ยงเนี่ยเป็นกลุ่มใดบ้างนะครับเช่น
กลุ่มคนที่เข้าไปในสนามมวยที่มีการระบาดของโรคเกิดขึ้นนะครับ
กลุ่มคนที่เข้าไปในสถานบันเทิงที่มีการรายงานผู้ป่วย
เหล่านี้เราเราก็ถือว่าเป็นคนที่สัมผัสทั้งสิ้น ค่ะ

ขณะเดียวกันก็จะมีเปิดช่องว่าถ้าหากว่าคนที่มีอาการ
เป็นโรคปอดบวมหรือปอดอักเสบโดยที่หาสาเหตุไม่ได้
เพราะว่าอันนี้ก็คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แยกออกมาอยู่แล้ว
ของทางกรมที่ระบุไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ

ทีนี้ค่ะคุณหมอคือในส่วนของข่าวที่มีออกมา
เฉพาะกรณีเรื่องของสนามมวยเนี่ยนะคะ
เรียนถามแบบตรงไปตรงมาก็คือว่ากรณีของสนามมวยนะ
ตอนนี้ที่สามารถจะขยายวงในการตรวจออกไปได้เนี่ย
ตอนนี้กรณีสนามมวยเนี่ยเรียกว่าเป็นภาษาฝรั่งนะคะ
เอ่อเนื่องจากเราไม่ทราบจำนวนของคนที่เข้าไปในสนามมวยที่แน่นอนนะฮะ
ตามตัวเลขบางคนก็บอกว่าเป็นหลักหมื่นบางคนก็บอกว่าอาจจะไม่ถึงอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นอาจจะจำนวนคนที่เข้าไปเราก็ไม่ทราบแน่นอนนะครับว่าเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถคำนวณอัตราการติดเชื้อไม่ได้

เท่าที่ทราบกันนี้อาจจะเป็นหลักสิบนะหลัก
ซึ่งถ้าถ้าสมมุติว่ามีคนเข้าไปในนั้นเป็นหมื่นคนจริงเนี่ย
ก็เท่ากับอัตราการติดเชื้อณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเพียงเพียงแค่ประมาณสัก ไม่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ
ตรงนี้อาจจะยังระบุไม่ได้แน่นอนแล้วก็ บุคคลที่เป็นต้นต่อของการแพร่เชื้อ
ก็ขณะนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะที่แน่นอน ก็เป็นการยากที่จะฟันธงไปว่านี่เป็นกรณีที่เกิด
แต่ยังไงก็ตามนะขณะนี้ก็เราก็ทราบว่าคนที่ติด
เพื่อที่จะได้ดูว่ามีการติดเชื้อหรือไม่นะครับ
ซึ่งหมายถึงทั้งหมดที่ไปสนามมวยวันนั้นเลยเหรอคะคุณหมอ
คงหมายถึงคนที่มีอาการป่วย
แต่ถ้าคนที่ไม่ป่วยหรือว่าไม่ได้มาสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ป่วยเนี่ย
อันนี้ก็อยากให้สังเกตอาการตัวเองไปก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ค่ะที่ถามท่านรองอธิบดี
ก็คือต่อให้คุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงในลักษณะอื่น
ที่ไม่ได้เดินทางมาหรือว่าใกล้ชิดจากคนที่เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดเนี่ย
แต่ในเมืองไทยเองมันมีจุดที่ต้องเป็นตัวต้นทางแล้ว
คือว่าถ้าคุณสัมผัสกับคนเช่นยกตัวอย่างเช่นสนามมวย
แล้วยังไงก็ยังต้องบวกกับมีอาการที่ระบุถูกไหมคะ
ต้องบวกกับมี อาการก่อนแล้วค่อยไปตรวจครับใช่ครับครับ

ทีนี้คุณหมอคะคือจริงแล้วถ้าสมมุติเรากรณีสนามมวยมาคุยกันแล้ว
จำเป็นต้องหาต้นทางของสนามมวยไหมคะ
ว่าใครกันนะคือคนแรกเลยในสนามมวยเนี่ย
ที่เป็นคนแพร่เชื้อจำเป็นต้องหาคนนี้ไหมคะ
คือถ้าการสืบสวนสามารถขออนุญาตใช้คำว่าสอบสวนโรคนะครับ
สามารถ สืบสอบสืบสอบไปจนถึงคนแรกได้ก็จะดีครับ
แต่ในกรณีนี้ผมเข้าใจว่าการสอบสวนโรคน่าจะเป็นไปได้ยาก
นะเพราะว่าคนก็คละกันหมดนะครับแล้วก็มีความใกล้ชิดกันมาก
อาจจะไม่สามารถระบุได้ว่าใครบ้างที่ป่วยเป็นคนแรก
อันนี้คงเสียท่านี้จากประสบการณ์ส่วนตัวผมด้วยนะครับ
คิดว่าน่าจะระบุไม่ได้หรอกครับว่าใครเป็นผู้ป่วยคนแรกในกรณีนั้นครับ
แล้วในกรณีก่อนหน้านี้ที่มีกลุ่มคนที่นั่งนั่งดื่มนั่งนั่งคุยกันนั่ง นั่งสังสรรค์กันเนี่ยนะคะ
กลุ่มนั้นเนี่ยเท่ากับว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะทางกรมทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้
ได้นำตัวทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นห่างไกลในชั้นออกไปแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ได้นำมาตรวจครบแล้วทุกคนหรือยังคะ
เรามีกระบวนการสอบสวนโรคแล้วจะมีการสอบหาผู้สัมผัสนะครับ
ซึ่งในกรณีนั้นเนี่ยก็มีการสืบสอหาผู้สัมผัสจนครบถ้วนแล้วครับ
แล้วก็ทุกรายก็ได้รับคำแนะนำให้เฝ้ารองตัวเองหรือไม่ก็นำเข้าสู่กระบวนการตรวจคัดกรองเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะคุณหมอคะมันมีมันมีวิธีปฏิบัติยังไงคะสำหรับคนที่ในกรณีเช่นนะคะ
อย่างสมมุติไม่ว่าจะเป็นกรณีนั่งนั่งดื่มด้วยกันหรือว่ามาสนามมวยด้วยกันเนี่ยนะคะ
คือ คือคนที่รู้ว่าตัวเองอยู่วันนั้นตอนนั้นหรือใกล้ของกลุ่มบุคคลนั้นแต่ว่าอาการยังไม่ออก
จำเป็นไหมที่เขาต้องกักตัวเองจากคนในครอบครัวจากคนในที่ทำงานนะคะ
ถ้าหากว่า เป็นผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย
อันนี้ก็อยากจะแนะนำให้เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดแล้วก็อาจจะแยกแยกตัวเองพอสมควรนะ
คือก็อย่าเพิ่งใกล้ชิดกับครอบครัว อ่าแล้วจริงๆก็อยากจะแนะนำให้ทำเป็น home quarantine
หรือว่ากักกันตัวเองที่บ้านตามสูตรที่ กระทรวงสาธารณสุขแนะนำนะครับ
แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำนะเช่นว่าเพียงแค่เข้าไปในสถานที่นั้น ช่วงเวลาหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้ไปคลุกคลีกับคนอื่นมากนะครับ อันนี้จริงๆก็คือใช้ชีวิตตามปกติได้
คือเว้นระยะห่างจากคนอื่นในสังคมเนี่ยในช่วงเวลานี้ สิบสี่ วันเหมือนกันเช่นเดียวกัน
แล้วก็สังเกตดูว่าตัวเองมีอาการเป็นไข้หรือเจ็บป่วยอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ทีนี้ค่ะในวิธีการสมมุตินะคะว่าถ้ามีคนสงสัยตัวเองแล้วก็ทำตามทางกรมบอกเลยทุกอย่าง
แต่ว่าเอางี้พูดตรงไปตรงมาก็คือว่าแต่ละคนลักษณะที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ
ความพร้อมเงินทองไม่เหมือนกันคุณหมอคะ
คือง่ายที่สุดสำหรับคนที่จะกักตัวอยู่ที่บ้าน
ยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติฉันอยู่อาจจะอยู่ที่เช่า
แต่ว่าเป็นห้องเดียวรวมกันเลยกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอย่างนี้เนี่ยนะคะ
แล้วที่ฉันต้องกักตัวเนี่ยคำถามคือว่าเปอร์เซ็นต์เสี่ยงมันมีมากน้อยแค่ไหน
ที่จะไปติดพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเนี่ยค่ะถ้าอยู่รวมห้องที่อยู่เดียวกันทั้งหมดอะค่ะ
คือในกรณีของคนที่ติดเชื้ออยู่แล้วนะครับ เรา
เราชัดเจนเลยว่าเราไม่แนะนำให้อยู่รวมกันต้องแยกออกมา
แล้วก็อยากแนะนำให้ไปอยู่โรงพยาบาล แต่ถ้าในระหว่างที่ยังเป็นผู้ผู้สัมผัส
หรือผู้ที่เสี่ยงนี้นะครับอันนี้เราเราคิดว่าสามารถอยู่ที่บ้านได้
โดยก็คงจะต้องขอดูเป็นรายไปนะครับถ้ารายไหนที่มีห้องแยก
ก็ขอให้อาศัยอยู่ในห้องแยกไปก่อนนะฮะแต่ถ้ารายไหนที่ที่อยู่รวมกัน
นี่คงจะต้องดูแล้วว่าความเสี่ยงมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ถ้าจำเป็นก็คงจะต้องหาหาที่อยู่ที่สามารถจะแยกได้นะครับเข้ามาช่วยด้วยครับ
สมมุตินะคะว่า ฉันเอากรณีแย่ที่สุดนะคะคือยังไม่สามารถหาที่ กินอยู่
หลับนอนได้ทันเนี่ยแล้วจำเป็นต้องอยู่ในห้องรวมเดียวกันเนี่ย
คือถ้าสมมุติคนที่กักแค่กักตัวนะคะยังไม่ยืนยันว่าเป็นนะคะ
คนที่กักตัวใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าเราเรายึดหลักที่ว่าเราเว้นระยะห่างจากคนอื่นในบ้านด้วยนะฮะ ค่ะค่ะ
สักสองเมตรสามเมตรขึ้นไปเนี่ยก็คิดว่ามันก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ
เพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะเชื้อโควิดมันออกมาทางละอองของเสมหาน้ำลาย
ซึ่งรัศมีในการที่มันจะออกไปเนี่ยก็ประมาณแค่ไม่เกินสองเมตร
ถ้าเราเว้นระยะห่างได้จริงขนาดนั้นเนี่ยก็คิดว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย
แต่ยังไงก็ตามนะครับเนื่องจากโรคนี้มันเป็นโรคใหม่
คงจะต้องศึกษาติดตามกันต่อไปนะครับ
แล้วก็คนที่เป็นผู้สัมผัสเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ
ถ้ามีไข้หรือมีอาการป่วยอะไรต้องรีบมาโรงพยาบาลครับ
โทษนี้ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อจัดให้ดูว่า จะมีการตรวจได้ยังไงครับ อืม
คุณหมอคะสารคัดหลังที่ว่าเราเข้าใจมาตลอดคือเรื่องของการไอการจาม
แต่ทีนี้ถามถามเพิ่มเติมขึ้นไปค่ะเหงื่อเหงื่อได้ไหมคะ?
จากความรู้ที่มีขณะนี้ไม่ไม่มีช่องทางอื่นที่จะเป็นแหล่งของการติดเชื้อได้นะครับ
จริงแล้วในทางการแพทย์พื้นฐานเนี่ยเหงื่อไม่นับเป็นสารคัดหลังเหรอคะคุณหมอ
มันนับเป็นสารคัดหลั่งแต่ว่าเชื้อเนี่ยมันจะออกมาที่บริเวณตรงช่องจมูกช่องปาก ค่ะ
มันจึงเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามในความรู้ของโรคใหม่อย่างโควิดตอนนี้เนี่ยเหงื่อไม่นับถูกไหมคะ

ทีนี้อย่างนี้ฉันถามเผื่อไปเยอะนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อวานี้ที่ท่านรองอธิบดีเตือนคือว่า
เวลามือเราเราไม่แน่ใจว่ามือเราสะอาดไหมไปเจออะไรมาเนี่ยนะคะ
คือตาจมูกปากเนี่ยยังไม่ควรไปแตะทีนี้ฉันถามเรียนถามเพิ่ม
บางคนขยี้ตาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันออกมาจากจมูกปากนะคะ
หรือว่าแค่หงแค่หูอะไรอย่างเงี้ยคือไอ้ต่างเหล่านี้ของเหลวประเภทอื่นอื่นแบบนี้เนี่ยมัน
มันแพร่เชื้อได้ไหมคะ เอาเท่าที่เรามีข้อมูลวันนี้คุยกันค่ะ
ในขณะนี้ความรู้ที่เรามีเรายึดอยู่ที่ตรงเฉพาะตรงจมูกปาก
คือเสมหะน้ำลายนี้เป็นหลักนะครับส่วนสารคัดหลั่งอื่นเนี่ย
มันอาจจะมีการตรวจพบว่ามีเชื้อบ้างเช่นในอุจจาระนี่ก็พบว่ามีร่องรอยของสารพันธุกรรมเชื้ออยู่
แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเชื้อนั้นมันสามารถติดต่อมาสู่คนอื่นได้ครับ
เราในทางระบาดวิทยานี่เราจึงยังไม่นับว่า เชื้อที่ออกมาทั้งช่องทางอื่นเนี่ย
จะเป็นสาเหตุของการติดเชื้อไปสู่คนอื่นได้ครับ
คุณหมอคะเดี๋ยวเราอาจจะได้รบกวนโทรศัพท์คุยกับคุณหมออีกนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เราก็เตือนกันทุกวันยังไงช่วงนี้วันนี้ขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้าเราได้สายของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
เดี๋ยวจะถามให้โดยเฉพาะประเด็นของกรุงเทพมหานครที่เข้าใจกันผิด
ในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราได้สายทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่อนข้างกระชั้นเวลาใกล้หมดนะคะ

อย่าใช้คำว่าปิดกรุงเทพไม่ใช่นะคะ

แล้วก็ไม่มีใครสักคนพูดค่ะ
ทีนี้ที่มีการแถลงกันคือลักษณะที่ปิด
คือเลือกสถานที่ที่มีคนจำนวนมาก
ไปรวมตัวกันอยู่ถูกไหมคะอาจารย์

ทีนี้เมื่อวานนี้ท่านวิศนุก็แถลงไปแล้ว
ว่าอันที่เป็นสถานที่คนเข้ามารวมกันเป็นประจำ
โรงเรียนมหาวิทยาลัยสถาบันกวดวิชาเนี่ย
ตั้งแต่วันที่สิบแปดวันนี้เอาเข้าคอรมอคอรมอเห็นชอบ ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยมีการติดเชื้อเพิ่มอีกสามสิบคนใช่ไหมคะ
เราก็ประเมินสถานการณ์ในที่ประชุมคอรมอ
แล้วเราก็เห็นว่าเป็นการปิดของกลุ่มคนในเนี่ยกลุ่มสนามมวย
สนามม้าแล้วก็ในผับ
ก็เลยมีมติว่าปิดสถานที่เหล่านี้นะคะ
เพิ่มเติมจากเมื่อวาน
ซึ่งในในลักษณะใกล้เคียงคือ
เรียนเข้าใจว่าตอนที่มีการแถลงเนี่ยนะคะ
คือเราจะบอกลักษณะแล้วก็ยกตัวอย่างบางแบบเท่านั้น
ทีนี้มันจะมีรายละเอียดปีกย่อยของสถานที่
ที่คนอาจจะมองว่ามันนิยามเดียวกันยกตัวอย่าง
ฉันถามไล่เรียงนะคะตกลงฟิตเน็ตไม่ปิดนะคะ
ฟิตเนสไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คอรมอลเห็นว่าจะต้องปิดวันนี้ค่ะ
อ่าณตอนนี้ยังอ่าแล้วก็ร้านอาหารต่าง
หรือว่าคือร้านอาหารเนี่ยก็ยังถูกไหมคะ?
ไม่ค่ะไม่ปิดเพียงแต่ว่าวันนี้ที่สรุปกันในที่ประชุมคอรมอลก็คือว่า
จะต้องมีมาตรการคัดกรองของแต่ละร้าน
แล้วก็ต้องมีมาตรฐานตามระบบสาธารณสุขอะค่ะ
นอกจากมาตรการมาตรการคัดกรองแล้วก็ต้องมีผู้เสิร์ฟใส่หน้ากาก
แล้วก็มีรายละเอียดต่างนะคะตามที่สาธารณสุขกำหนด
เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อ
ห้างสรรพสินค้าหรือว่าห้างที่ขายของขนาดย่อม
หรือแม้กระทั่งโชว์หวยยังนะคะ

แต่ต้องมีมาตรการเช่นเดียวกันอย่างห้างสรรพสินค้าในขนาดใหญ่
มีคนเข้าไปจำนวนมาก ก็จะต้องมีมาตรการคัดกรอง
ค่ะเรียนถามเผื่ออย่างนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็คือยกตัวอย่างเช่นอย่างวัดนะคะ
หรือว่าจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างของทุกศาสนา

ก็อันนี้แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการ

ก็จะต้องมีการนั่งห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร

โศกคะที่ฉันเหลือประมาณสักหนึ่งนาทีขอแบบนี้ค่ะ

เมื่อสักครู่นี้เราสัมภาษณ์ทางอุทัยธานีเนี่ยนะคะ
คือพื้นที่ยกตัวอย่างกรุงเทพ

ที่ที่จะเข้มงวดขนาดปิดทางเข้าออกทุกทาง
ติดต่อกับจังหวัดอื่นต้องเข้ารักษณะไหนคะ
ก็เดี๋ยวทางคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ยค่ะ

ตอนนี้เมื่อจำนวนเพิ่มขึ้น

การแพร่ระบาดมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร

อย่างที่เรียนว่าครั้งนี้เนี่ยยังเป็นการปิดสถานที่
ที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมาก

เพราะเห็นว่าจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นมาจากการติดเชื้อนะคะ
เป็นผลมาจากการไปสถานที่เหล่านี้

ที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากเหล่านี้

โฆษกคะเดี๋ยววันอื่นเราน่าจะได้รบกวนโฆษก

เดี๋ยวเราคุยกันต่อวันถัดไป
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครติดตามในทวิตเตอร์อาจจะสรุปให้ได้บางอย่างนะคะ